บรรยากาศมันดู ง่อนแง่นกันมาตลอดเลยเหรอตั้งแต่แรก
คือมันก็มันผสมผสานกัน
คือก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าในการเลือกตั้งอะ
คะแนนของคนที่เลือกมันแยกเลยว่าเอาลุงกับไม่เอาลุง
ก็คือคนที่ไม่ไม่สนใจว่าจะมีเป็นเผด็จการหรือไม่เป็นเผด็จการ
จะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่กับอีกฝั่งหนึ่งคือว่า
ต้องเป็นประชาธิปไตยซึ่งคะแนนของคนที่อยู่ในประชาธิปไตยเนี่ย
ก็จะเลือกอยู่ในนี้คือผมในศัพท์การเมืองผมจะคุยกันเข้าใจง่าย
ว่าเป็นกล่องคะแนนสีแดงกับสีเหลืองสีเหลืองจะโดดมาสีแดงอะยาก
แดงกระโดดไปเหลืองก็ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะแย่งคะแนนกันอยู่ในกล่องเดียวกัน
ซึ่งต้องยอมรับว่าตอนช่วงก่อนเลือกตั้ง คะแนนหลักๆของกล่องสีแดงเนี่ย
จะอยู่ที่สองพรรคก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกล แล้วก็เกิดเกิดการแย่งชิงกันตรงนี้ อ่า
ต้องต้องยอมรับว่ามันเกิดอย่างนั้นจริงจริงผมซึ่งเป็นคนหนึ่งซึ่งซึ่งเราก็
จริงเมื่อกี้ตอนแรกรายการที่บอกว่าเป็นนางแบกนายแบกของเพื่อไทยก้าวไกลอะไรอย่างเงี้ย
รัฐบาลข้าวต้มมัด ใช่จริงเนี่ยคือต้องบอกว่าของประชาธิปไตยมากกว่า
แล้วผมแบกขนาดไหนผมแบกขนาดว่าไม่ต้องมาเลือกผมก็ได้แต่ขอให้ประชาธิปไตยรักกัน
เพราะเรามองเห็นภาพเรามองเห็นโจทย์ที่เขาเขียนเอาไว้ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปเล่นในเกม
ที่เขายัดเอาไว้ในรัฐมนูลเกมที่ประเด็จการเขาฝังเอาไว้สืบทอดอำนาจตัวเองเนี่ย
เราจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือพยายามให้เป็นข้าวต้มมัด
แต่คนก็จะไปพยายามโยงบอกว่าไอ้นี่เสี่ยมไอ้นี่ทำให้เขาแตกแยก
ณขณะนั้นความรู้สึกนึกคิดของประชาชนเนี่ยตามผมไม่ทัน
พอตามไม่ทันเนี่ยทั้งแดงทั้งส้มบอกว่าไอ้สิทธาเสี่ยม
แต่จริงเนี่ยถ้าคนที่เข้าใจการเมืองเป็นพี่เจี๊ยบเป็นคนอื่นเนี่ย

สองคนต้องมาตรฐานเดียวกันนะถ้าเป็นเรื่องของมารยาท
คุณพิธาบอกดีมากเลยครับเป็นการพัฒนาการเมือง
อีกคนไม่ตอบ หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้โกรธอะไร
พอมาอีกวันออกนิ้วจะชกหน้า ว่า เสียมารยาท
หลังจากนั้นบอกจะคลุมถุงชนอะไรต่าง
จริงมันไม่ใช่กล่องคะแนนสีแดงที่ผมบอก
มันคือฉันธามติของประชาชนที่รักประชาธิปไตย
แม้เขาจะเป็นคู่แข่งกันในสนามเลือกตั้ง

คุณอำมารัฐก็คือในสนามเลือกตั้งก้าวไกลเพื่อไทยเขาแข่งกันมาจริง
แดงกับส้มมันก็ใกล้เคียงอยู่ในโทนแดงอยู่แล้ว
คุณแข่งกันเสร็จแล้วจบแล้วตอนนี้คุณต้องมารวมเป็นทีมชาติ
แล้วไปทะเลาะไปสู้รบปรบมือไปข้างหน้า
ปรากฏว่าก็ยังมีเรื่องตัวนี้ระหองระแหงอยู่บ้างซึ่งอันนั้นไม่ได้เป็นหลักเป็นประเด็นสำคัญ
แต่ประเด็นสำคัญก็คือประชาชนที่เขาต้องการให้ประชาธิปไตยเดินหน้า
เขาบอกว่าให้คุณทำอย่างนี้เพราะว่าให้คะแนนกับคุณฝากเอาไว้
เพื่อจะไปเอาชนะผลิตการในอนาคตผมเปรียบเทียบกับการฝากเงินธนาคาร
ฝากประจำสี่ปีคะแนนเสียงของแต่ละคนมีคนละบาทนะมีคนละหนึ่งคะแนนเสียง
ฉันเอาไปฝากธนาคารเพราะผู้จัดการธนาคารมาบอกฉันบอกว่า
จะเอาเงินไปทำอย่างนี้ทำให้ประชาธิปไตยเดินหน้าเอาเผด็จการออกไปทำนู่นทำนี่
ไม่รวมกับลุงคนนู้นลุงคนนี้พักนู้นพักนี้พูดชัดเจนทั้งหมด
โอเคถ้าอย่างนั้นแทนที่ฉันจะไปฝากกับธนาคารนี้ฉันก็มาฝากกับธนาคารนี้แล้วกัน
พอฝากเสร็จปั๊บ ก็ตอนนั้นมีความไม่มั่นใจผู้จัดการธนาคารบอกว่าเอ้ย
รับรองผมทำตามคำพูดไม่อย่างนั้นผมจะลาออกจากการเป็นผู้จัดการ
คนก็หลงเชื่อว่าไอ้ลาออกจากผู้จัดการนี่มันคือเรื่องใหญ่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากคุณไว้แล้วกันเพราะเชื่อมั่นได้
พอฝากเสร็จผู้จัดการเอาเงินไปทำอย่างอื่นเลย
เอาไปฝั่งนู้นไม่ได้ไปสู้กับเผด็จการไม่ได้ไปลื้อเผด็จการ
ไม่ได้ทำให้ประชาธิปไตยเดินหน้าจะไปจับทำท่าจะจับมือเขาด้วยซ้ำ
พอประชาชนบอกก็ผมสัญญาแล้วผมจะลาออก
ก็คุณลาออกจากผู้จัดการแต่คุณได้อัปเกรดไปเป็น
ตัวแทนสาขาเป็นผู้จัดการใหญ่ขึ้นอย่างนี้
มันไม่ใช่ไงมันเป็นการเอาเงินเอาคะแนนที่เสียงของประชาชน
ที่เขาไปฝากไว้สี่ปีเนี่ยเอาไปทำไม่ถูกวัตถุประสงค์ที่ประชาชนต้องการ
อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามชี้แล้วบอกว่าต้องผูกกันไว้
ผมว่าของก้าวไกลวันก่อนที่ไปออกกับคุณช่อ
รายการแฉของคุณมดดำก็ยังบอกเลยบอกว่า
จะมาหย่าใช่ไหมเอาเสื้อผ้าใส่กล่องมาหน้าบ้านใช่ไหม
เมื่อคืนใช่ไหม เมื่อคืนนี้เอง เขาก็บอกว่า
ทางคุณมดดำหรือพี่เดียวเขาบอกว่าแล้วตกลงอะ
ถ้าเขากลับมาเนี่ยยินดีไหมเขาบอกว่าเสื้อผ้าที่กองไว้ในกล่องนี้
ยังไม่ได้แกะออกเลยถ้าเกิดกลับมาก็ไปไหนไปกัน
กางเกงในเดี๋ยวไปซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยซ้ำ
คือฉันจะอยู่กับเธอ ยังมีเวลา
เพราะอะไรเพราะเขาถือว่าเขาใช้คำว่าอะไร
พักใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพักใช่ไหม
ก็ประชาชนเขาต้องการให้ประชาธิปไตยเดินหน้า
เพราะฉะนั้นคุณจะบาดหมางกันยังไง
พักเอาไว้ก่อนแต่เป็นฉันธามติของ

คุณจะเอาเผด็จการออกไปด้วยการมาร่วมมือกัน
แล้วประชาธิปไตยเดินหน้าแล้วเดิมพัน

นี่เลื่อนไปอีกกว่าจะโหวตกว่าจะ
ทูลเกล้าชื่อนายกกว่าจะโปรดเกล้าลงมา
กว่านายกจะไปบอกว่าคอลโมเป็นใคร
ซึ่งไม่เกี่ยวกับสวด้วยเป็นเอกสิทธิ์ของนายก
ในการเลือกคอลโมว่าจะรวมกับใครไม่รวมกับใคร
แต่นี่จะต้องไปบอกกับสวเอ็กซาเรย์ทุกอย่าง
ว่าคุณจะไปรวมกับใครไม่รวมกับใครไม่งั้นจะไม่ให้
กว่าจะได้เนี่ยเหลือระยะเวลาอีกแค่ห้าหกเดือน
กับถ้าจับกันให้แน่นไม่ถึงสิบเดือน

คือไม่มีมันเลือกนายกได้แล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง